มาอัปเดตอาการป่วยของพระเอกหนุ่มกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับน้องโหนนั่นเองนะคะ
โหนธนากรอย่างที่ทราบกันว่าน้องโหนเนี่ยติดโควิดแล้วก็รับการรักษากันไปตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมคุณผู้ชม
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะน้องโหนก็ออกมาโพสต์อัปเดตอาการผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวนะคะ
บอกว่าหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเข้ารับการรักษาได้สิบวันค่ะคือก่อนหน้านี้เอาจริงๆก่อนเข้าเนี่ยน้องไม่ได้อาการหนักนะคุณผู้ชมก็คือจะมีอาการไข้แล้วก็คัดจมูก
แต่ว่าตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับแล้วไข้เนี่ยไม่มีและเหลือแค่อาการคัดจมูกกับหายใจติดขัดนิดหน่อยนะฮะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐโทรศัพท์สอบถามผู้จัดการส่วนตัวของน้องโหนก็ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้อาการของน้องเนี่ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงและที่สำคัญเชื้อไม่ได้ลงปอดค่ะ
ก็ให้ยารักษากันไปตามอาการนะคะซึ่งทางต้นสังกัดเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลเรื่องการรักษาโดยตรงนะคะ
ส่วนตัวของโหนเองตอนนี้เห็นบอกว่าก็ได้กำลังใจดีจากแฟนๆนี่แหละค่ะถ้าหายดีแล้วคุณ หมอก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องโหนหายป่วย จากโควิดไวๆนะคะ อืมค่ะอืม ค่ะ